คุณผู้ชมฮะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นบุรุษผู้มีจิตใจที่หล่อมาก
เอาผัดไทยไปแจกครับโอ้โหแบบนี้ขอได้คนขอกล่องหนึ่งได้ไหมอะ นี่นี่นี่นี่นี่ที่นี่เขาแจกครับแจกฟรีจริงๆ ที่นี่แหละครับที่บริเวณสี่แยกไฟแดงบางคูวัดตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี โอ้ยที่นี่มีแต่คนหน้าตาดีๆหัวใจดีๆหัวใจหล่อๆ คุณสมชายหัตถกิจหรือว่าอาต่ที่ไหน อืม ค่ะว้าว อยครับ ผู้ชาย อืม

ครับที่ใส่เสื้อแขนยาวสีเทาๆฟ้าๆเนี่ยนะฮะสีแบบเนี้ยเนี่ย เขาได้พากลุ่มเพื่อนเขาเขารวมกลุ่มเลยนะครับเขามาตั้งโต๊ะใต้สะพานตรงนี้แล้วเอาผัดไทยเนี่ยจำนวนเจ็ดร้อยกล่อง ค่ะ
ปรุงใหม่สดร้อนมาแจกจ่ายครับให้กับหน่วยงานจิตอาสาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
ตำรวจประจำตู้ยามแล้วก็ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมานี่ดูตอนเขาทำ

จริงครับอาต๋อยบอกกับทีมงานของเราว่า
อยากจะช่วยช่วยจิตอาสาคือช่วยตรงไหนได้ก็อยากจะช่วย
และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวปฐุมธานี

ที่ก็โดนโควิดเล่นงานหนักอยู่เหมือนกันนะคุณชิสา
สีแดงเข้มนะ ใช่แล้วล่ะครับก็อยากจะขอให้ชาวไทยทุกคนผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้
พวกเราทุกคนก็ชื่นชมนะคะสำหรับคนที่มีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนๆแบบนี้ในยามวิกฤตที่เกิดขึ้นปรบมือให้เลยเป็นกำลังใจนะคะ
แล้วก็ขอบคุณแทนทุกคนด้วยนะคะใช่แล้วค่ะ